เรื่องของการค้าขายที่เราชอบทานกันก็คือพวกขนมเอ่ยของประจำถิ่น
อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนี่แหละวันนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งเมนูนะคะ
ซึ่งเป็นของอร่อยประจำจังหวัดสตูนหากินยากยากค่ะ
เขาบอกว่าเป็นขนมหรืออาหารที่สืบทอดกันมาเป็นร้อยปี
ดูหน้าตาก่อนคุณเดาถูกไหมว่ามันคืออะไร โอ้ดูแล้วก็เอามองผ่านผ่าน
นึกว่า ช่าย แต่มัน สีมันไม่ใช่อะ กุ้ยช่าย เออคล้ายใช่ไหมคะ เนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะไปกันที่บ้านเลขที่เก้าทับสอง
หมู่สองตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะคะ
บ้านของนางสาวชะอ้อนอังสุธรรมอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเธอเป็นทายาทสืบทอดรุ่นที่สามแล้ว
คุณชะอ้อนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าไอ้ตัวนี้ไอ้อาหารชนิดนี้นะคุณค่ะ
ชื่อว่าขนมข้าวเหนียวอัดดอกอัญชัน ข้าวเหนียวอัดดอกอัญชัน
ไม่เคยได้ยินเลยคุณถูกต้องครับแล้วตัวเขาเนี่ยสืบทอดมาจากคุณแม่อีกทีนึง
ซึ่งตอนนี้คุณแม่อายุแปดสิบปีแล้วก็ตำบลฉลุงในอดีตเนี่ยค่ะ
คือชุมชนบ้านจีนคุณซึ่งเป็นชาวจีนที่อพยพมาจากปีนังค่ะ
แล้วก็เข้ามาตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากนะคะโดยสมัยก่อนอะ
คนจีนนิยมทำขนมนี้ไปกินระหว่างการเดินทาง ซึ่งข้าวเหนียวอัดนะคะ
ถ้าหากว่ายังไม่ได้ตัดแบ่งเป็นท่อนก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานถึงสามวัน
คือเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับการพกพาออกไปทานนอกบ้านหรือเวลาเดินทางนะคะ
มาดูวิธีการทำกันหน่อยดีกว่า
วิธีการทำก็คือจะนำข้าวเหนียวเนี่ยมาแบ่งเป็นสองส่วนค่ะแช่กับน้ำดอกอัญชันส่วนหนึ่ง
และแช่น้ำเปล่าอีกส่วนหนึ่งแบบนี้เห็นไหมคะ
ส่วนที่แช่ดอกอัญชันก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะแช่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง
จากนั้นนำไปนึ่งรวมกันเลยคือแช่แยกนะแต่นึ่งเนี่ยรวมกัน
นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นำมามูลกับหัวกะทิสดผสมน้ำตาล
คล้ายการทำข้าวเหนียวมูลหลังจากมูลข้าวเหนียวเข้ากันดีแล้ว
นึ่งต่ออีกครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อให้กะทินั้นสุก
แล้วก็นำข้าวเหนียวอัดเนี่ยลงไปในรังไม้เขาถึงเรียกว่าข้าวเหนียวอัดไงคุณ
เอาข้าวเหนียวเนี่ยอัดลงไปในรังไม้แล้วอัดลงให้แน่นแน่นแน่น
จากนั้นก็ใช้ก้อนหินหนักประมาณสามสิบห้ากิโลค่ะ ทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อที่จะให้มันแน่นแล้วมันละเอียดแล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นหนึ่งคืน
แล้วก็ค่อยนำมาตัดหรือมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นพอดีคำก็จะได้ข้าวเหนียวอัดสีสวย
น่ารับประทานแบบนี้แล้วมันจะมีความเหนียวหนึบนุ่มกินคู่กับอะไรรู้ไหมคะ
สังขยาที่คุณเห็นเนี่ย สังขยาของทางใต้จะเป็นแบบนี้ นี่คือสังขยาเหรอ
คุณเคยเห็นไหมมันจะไม่ได้เป็นสีเขียวไม่ได้ใส่ใบเตย ใช่
ทานคู่กับสังขยาเป็นสูตรพิเศษของเขาด้วยมันจะเข้ากันมากเขาบอกแบบนี้
แล้วตอนนี้นะคะขนมข้าวเหนียวอัดดอกอัญชันในจังหวัดสตูน
เหลือคนทำสืบทอดเพียงแค่สองรายเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นขนมโบราณที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เลยนะเพราะว่าอย่างเราอย่างนี้บอกตรงว่าไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน
นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เอออยากลองทานดู

แล้วฟังกระบวนการทำเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายเลยทีเดียว
ใช่ค่ะสมเป็นของดีหากินยากกันด้วยนะคะ